ไปดูสถานการณ์เหตุการณ์ที่เขาเรียกกันว่า
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ปกติแล้วคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันเหมือนอากับกิริยาที่มันกระอักกระอวดใจ

ใช่ค่ะแต่ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ว่านี้อาการมันเป็นยังไง

ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงก็เล่นมารุมแล้วมาจ้องตากันขนาดนี้ใครจะกินลงนะคะ
มองแรงด้วยนะ นิ่ง นิ่ง นิ่ง ยัง ยัง ยัง กี่ตัวเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าคุณกลืนเข้าไปง่ำเลยนะ
คือใจก็อยากจะแบ่งแต่คุณดูสิมันเหลือน้อยแล้ว

กลับตัวก็ไม่ได้ให้กินต่อไปก็ไปไม่ถึง

ลืนไม่เข้าคายไม่ออกอาการมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

ปกติมันจะมีแค่ตัวเดียวนะ อันนี้มาตั้งสี่ตัว อันนี้เป็นฝูง เนี่ยเขาเรียกคำว่าหมาหมู่
ถ้ามีโอกาสก็แบ่งๆมันเถอะเนาะ ใช่